คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวาน
จะเปิดตัวกันไปสดร้อนเลยนะคะ

และสาวเบสนิชารีอดีตสมาชิกวงโอลิฟนั่นเองนะคะ
คือหลายคนเห็นแล้วล่ะในภาพในอินสตาแกรมที่ทั้งคู่เนี่ย
เขาพร้อมใจกันลงรูปคู่ในอินสตาแกรม
ซึ่งก็มีหลายเสียงเข้ามาแซวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ล่าสุดฝ่ายชายเขาออกมายอมรับด้วยตัวเอง
ว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกันอยู่
และมีโอกาสได้เจอกับครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้วด้วยนะ

ไม่ได้ติดใจเรื่องที่เจ้าตัวเคยแต่งงานมีครอบครัวมาก่อน
แต่ในส่วนตัวของหนุ่มท็อปเองแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าต้องสร้างความมั่นใจให้กับคนรอบข้างอยู่มากพอสมควรค่ะ
ผมกับเบสเองมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบสปาร์ค
ขนาดว่าแบบวือหวาอะไรอย่างนี้ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องเรียกว่าอะไร

เราเองก็อยากจะให้เขามั่นใจในตัวเราเรามั่นใจในตัวเขา
ไม่ค่อยได้มีประเด็นเรื่องของอายุต่างกันคุยกันไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่
มันต้องสร้างความมั่นใจให้กับหลายคนเลยครับ
คนแรกอาจจะเป็นตัวเราก่อนเพราะเราเองก็ขาดความมั่นใจไปเยอะมาก
อย่างผมที่ผ่านผ่านการแต่งงานมาอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีมั้ง
เราคุยกันก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งผมเชื่อว่าการที่ผมลงรูปอะไรไม่ได้เป็นงานเปิดตัว
แต่ถือว่าเป็นการให้เกียรติให้เกียรติเขา
แม่ก็ก็น่ารักมากครับผมก็เจอคุณแม่ก็พูดกับคุณแม่ก่อนเลยว่าคุณแม่ผมแบบผมเป็นห่วงเรื่องนี้มาก อ่า
ตอนนี้ก็ต้องสร้างความมั่นใจเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองกลับขึ้นมาก่อน
แต่ว่าดิฉันว่าตัวช่วยที่ดีที่สุดในการที่จะเรียกความมั่นใจก็คือคุณเบสนี่แหละ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณท็อปได้มีการลงรูปถ่ายนะคะซึ่งเป็นการใส่แมส
คุณท็อปเองเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเขาป่วย ไม่ใช่ คือเขาป่วยแล้วก็มีสาวเบสเนี่ยคอยดูแลอยู่เคียงข้างตลอด
ทำให้เขาเกิดความประทับใจก็มีโมเมนต์นี้ออกมาให้แฟนได้ติดตามกันในอินสตาแกรม